คือพนักงานของปั๊มแห่งหนึ่งที่ชนบุรีเนี่ย

คือตั้งใจจะตามหาญาติของหนุ่มรปภอายุ สี่สิบแปด รายนี้

เขาขี่มอเตอร์ไซค์ไปในปั๊มคุณผู้ชม

หายตัวไปนานสี่วันแล้วนะคะ
สุดท้ายหัวหน้างานของท่านรอปภรายนี้
มาที่ปั๊มจุดเกิดเหตุค่ะ
มาตามหาจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่พบนะคะ
ญาติญาติแล้วก็หัวหน้างานของผู้สูญหาย
ก็คือนายจำเนียนบุษบันอายุสี่สิบแปดปี

หรือว่ารอปภของศูนย์โตโยต้าบ่อวินนะคะ
เดินทางมาที่น้ำมันปั๊มน้ำมันเอสโซ
ในพื้นที่หมู่สามตำบลเขาคันส่ง

มาตามหาคุณจำเนียนหายไปสี่วันแล้วค่ะ
ทีนี้พนักงานเติมน้ำมันของปั๊ม
คุณขวัญฤทัยชิมขันอายุสี่สิบสองปีบอกว่า
เล่าให้เราฟังลำดับไทม์ไลน์แบบนี้บอกว่า
ช่วงก่อนเที่ยงคืนวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
นายจำเนียนได้แต่งเครื่องแบบเต็มยศ
ขี่รถจักรยานยนต์ทะเบียน
งองูวแหวนบ่อใบไม้เก้าสามสองชนบุรี
มาจอดที่หน้าห้องน้ำในปั๊ม
แล้วก็เดินมาขอกับพนักงานปั๊มบอกว่า
ขอนอนที่บริเวณสาราข้างห้องน้ำนะ
พนักงานปั๊มก็อนุญาตตอบกลับไปค่ะ
ต่อมาช่วงเวลาหลังเที่ยงคืนเศษคือ

เดินมาเข็นรถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่หน้าห้องน้ำ
แล้วก็ไปจอดไว้ใกล้กับเสาไฟส่องสว่าง
แล้วเจ้าตัวเนี่ยก็เดินหายเข้าไป
เข้าไปในห้องน้ำข้างห้องน้ำนะครับ

เดินเข้าไปข้างห้องน้ำ
ตรงจุดนี้นะคะหลังจากนั้นก็หายไป
รุ่งเช้าพนักงานในปั๊มก็เดินไปดูพบว่า
ที่ต้นไม้ด้านหลังห้องน้ำเนี่ยพบมีเสื้อรอปภ.
หน้ากากอนามัยตรงนี้ถูกแขวนไว้นะคะ
แล้วก็มีร่องรอยการนอนพักบนพื้นดินด้วย
มีรอยเท้าเดินขึ้นไปบนเขาเขียวเขาชมพู่
ตนเองก็เลยนำเรื่องราวมาโพสต์
ให้มาดูเขาหน่อยว่าเขาเป็นอะไรหรือเปล่านะคะทีนี้หัวหน้างานของคุณจำเนียนคุณสมนึกเสือทัพเนี่ยบอกว่า
จำเนียนเคยประสบอุบัติเหตุทางสมองจนมีอาการหลอนแล้วก็มักจะคิดว่ามีคนจะมาตามฆ่า
ก่อนที่เจ้าตัวจะเขียวรถจักรยานยนต์เนี่ย
มานอนข้างหลังปั๊มน้ำมันห่างจากบ้านพักกว่าสิบกิโลเมตรค่ะ
ญาติแล้วก็หัวหน้างานของคุณจำเนียน

ที่บริเวณเขาเขียวเขาชมพู่นะคะสักประมาณ สองถึงสาม กิโลเมตร
แต่ยังไม่พบตัวนะคะสุดท้ายก็ต้องยกเลิกภารกิจไปก่อน
แล้วเดี๋ยวจะประสานกับเจ้าหน้าที่ป่าไม้
ขึ้นไปบนเขาเขียวเขาชมพู่อีกครั้งหนึ่งในวันนี้ตอนเช้านะคะ ครับ ครับ